ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
พื้นที่ก็ยังคงมีฝนตก บางพื้นที่เนี่ยอุณหภูมิเริ่ม ลดลงแล้วก็จริง ค่ะ
แต่ว่าณวันนี้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงคือเริ่มจะเห็นการร้อนขึ้นแล้ว
สาเหตุเพราะอะไรทำไมถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้
ติดตามพร้อมกันในช่วงจับตาเตือนภัยครับ
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
กันหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับหลายพื้นที่เห็นชัดนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสาน
แต่ว่าบริเวณทางตอนล่างอย่างเช่นภาคใต้ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
หลายคนบอกนะครับว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างเยอะแล้วก็มีรายงานฝนตกลงมาด้วย
ตอนนี้สภาพอากาศยังคงเป็นแบบนี้นะครับ
มีทั้งเรื่องของฝนมีทั้งเรื่องของเมฆปกกลุ่มในหลายพื้นที่
โดยปัจจัยสำคัญหลักก็คือความชื้นที่เข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์สภาพอากาศเมืองของเรานั่นเองนะครับ
โดยจากการตรวจสอบความชื้นนั้นมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ตอนนี้เองบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ช่วงเช้าหน่อยอาจจะมีหมอกหนาตาเกิดขึ้นนะครับ
บางจุดหมอกอาจจะเป็นอุปสรรคในการใช้รถใช้ถนนนะครับ
ในขณะที่อุณหภูมินั้นตอนเช้าในบริเวณทางตอนบน

ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต

อุณหภูมิคาดการณ์ว่าในระยะนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียต
ส่วนอุณหภูมิพื้นราบนั้นจากการตรวจสอบ
พบว่าในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย

ถ้าหากเราสังเกตดูดีพื้นที่สีเขียว

อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
กคลุมเป็นวงกว้างในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็พื้นที่ภาคอีสานตอนบนบางส่วนนะครับ
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต

จะพบว่าอุณหภูมิยังคงทรงเหมือนวันนี้
ในขณะที่สูงสุดของวันพรุ่งนี้
คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
แน่นอนครับความชื้นที่เข้ามาทดแทนนอกจากจะทำให้อากาศร้อนอบอ้าว
ในช่วงสายรวมมาถึงช่วงค่ำแล้ว
ยังถือว่ามีปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ที่เข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝน
โดยความชื้นเหล่านี้จะเข้ามาแล้วก็มารวมตัวกันกลายเป็นกลุ่มฝนตกเกิดขึ้นได้นะครับ
จะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก
โดยถ้าหากเราดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
จะสังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมไปถึงใครที่จะเดินเรือออกเรือ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ

ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้เนี่ยนะครับ
ถ้าหากคิดรวมแล้วเราก็เข้าสู่ฤดูหนาวมาประมาณครึ่งเดือนแล้วนะครับ
หลายคนยังบ่นนะครับว่าเข้าฤดูหนาวแล้วยังไม่ได้มีโอกาสสัมผัสลมหนาวกับเขาเลย
ทีนี้เนี่ยนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปดูนะครับว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิทั่วไทยของเรามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
เราจะไปดูกันนะครับว่าในแต่ละภาคตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาจุดไหนเป็นพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำสุด
ภาคเหนือครับพื้นที่ที่มีอุณหภูมิพื้นราบต่ำสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือบริเวณอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับวัดได้ สิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียส
อีสานครับอยู่ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม สิบหกจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับ
ภาคกลางครับที่บริเวณอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกครับอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ภาคใต้ต่ำสุดอยู่ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับ
ต่ำสุดวัดได้ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง องศาเซลเซียส

เรายังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นแบบนี้ต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะครับ
ที่สำคัญอากาศหนาวแบบนี้บางพื้นที่มีฝนตกต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ